เหตุนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่ศรีสะเกด

ปรากฏว่าขับรถตกถนน

แล้วก็วิ่งไปหลบอยู่ใต้ฐานพระพุทธรูป
บอกตะโกนอย่างเดียวเลยอยากตายอยากตายแบบนี้

เดี๋ยวดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะเข้าไปรวบตัวเธอเนี่ยนะคะ

โอ้โหดูสิคะคุณผู้ชมทุลักทุเลเลยแหละ
คือใต้ฐานพระพุทธรูปพื้นมันก็เตี้ยเหมือนเป็นใต้ถุนแบบนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจเนี่ยก็ต้องลากตัวเธอออกมา

ซึ่งตำรวจสพเมืองศรีสะเกดเนี่ยนะคะ
ก็ได้รวบตัวผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวพัชริน

แล้วก็นำตัวเธอออกมาพยายามพูดจากเกลี้ยกล่อมเป็นชั่วโมงค่ะ
แล้วก็ให้ทีมแพทย์ฉีดยานอนหลับนะ

เพราะว่าตอนนั้นเธอคุ้มคลั่งเธอโวยวายมากจริง
แล้วหลังจากนั้นก็นำตัวเธอไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีสเกต
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะเธอถือมีดปลายแหลมเป็นอาวุธ
แล้วก็มุดเข้าไปหลบอยู่ใต้ฐานพระพุทธรูป
ที่วัดบ้านโนนกองอำเภอเมืองศรีสเกต

ว่าเธอทั้งร้องห่มร้องไห้แล้วก็ตะโกน
ฉันอยากตายอยากตายอยากตายอยู่แบบนี้ตลอดเวลาเลย

คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าว่าผู้หญิงคนนี้
ออกรถป้ายแดงมาไม่กี่วัน
แล้วปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุ
เพราะว่าเธอไปขับรถตกถนน
ซึ่ง อยู่อีกฝั่งหนึ่งของลำห้วยสำราน
ทีนี้พอรถมันตกถนนแล้วนะ
เธอก็พยายามที่จะพายเรือข้ามฝั่งมายังอีกฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งนึงเนี่ยคือวัดโนนกอง
ทีนี้บนเรือค่ะคุณผู้ชมมีมีดปลายแหลมอยู่

แล้วท่าทางเธอก็เหมือนกับเป็นคนเหม่อลอย
วิ่งเข้าไปหลบใต้ฐานพระพุทธรูปถือมีดด้วยนะ

ชาวบ้านเอ่ยเห็นเหตุการณ์ก็ตกใจค่ะ
เพราะว่าเธอตะโกนร้องโวยวายว่าอยากตายนี่นี่
แล้วตอนที่เห็นไหมเอามีดชี้เจ้าหน้าที่ทุกคนเลย

เจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมเธอ
หลังจากนั้นเนี่ยพอเอาตัวเธอออกมาได้
นี่เรียกว่าเหตุการณ์นี้มันจบลงด้วยความปลอดภัยของทุกฝ่ายก็จริงนะ
แต่มันน่ากลัวนะคุณสืบสกุลคุณชิสา
เราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเธอมีอาการทางจิตประสาทหรือเปล่า
อันนี้ต้องตรวจสอบเพราะว่าเธอขับรถด้วยไงคะ

แล้วตอนเธอถูกช่วยเหลือเธอก็เหมือนนอน
แล้วก็ยกมือไหว้ตลอดเวลานี้

ถูกต้องค่ะแล้วก็ต้องให้ทางโรงพยาบาลตรวจสอบด้วย
ว่าเธอมีอาการทางจิตประสาทหรือเป็นผู้ป่วยหรือเปล่านะคะจะได้